ถ้าขยับไปดูภูมิใจไทยอีกสักนิดหนึ่ง
เพราะว่าช่วงประมาณสักบ่ายสองโมงเนี่ย
คุณอนุทินหัวหน้าพักภูมิใจไทย

ใช่ บรรยากาศก็ชื่นมืด
เอาจริงเนี่ยคุณอนุทินเนี่ย
เขาก็คือคนเก่าของทางด้านของไทยรักไทยนั่นแหละ

กับคนที่ในพักของเพื่อไทยนะเวลานี้
ลองดูภาพบรรยากาศตอนที่รถมาจอดเทียบครับ
แล้วก็มีตัวแทนผู้บริหารของทางพรรคเพื่อไทย

โอ้ไปรับมาจากรถเลยนี่

นักข่าวก็ยิงคำถามรัวเลยครับ ค่ะ
ตกลงแล้วเนี่ยวันนี้บรรยากาศจะเป็นยังไง

จัดตั้งรัฐบาลกันจะเคลียร์จบวันนี้เลยหรือเปล่า

ยิ้มนะฮะแล้วก็เข้าไปหารือกัน
นี่คือตอนแรกที่มาถึงประมาณสักบ่ายสอง
จากจุดนี้ก็จะเป็นภาพต่อไป
คือบรรยากาศนั่งหารือกันในห้องประชุม

หลังจากหารือกันคุณสังเกตสีหน้าทุกคนนะ

ก็ผู้บริหารคณะกรรมการบริหารคนสำคัญ
จากภาพช็อตนี้เสร็จปั๊บเนี่ยก็จะไปสู่ช็อตการแถลงร่วมกัน
บนแบล็คดอปของทางพรรคเพื่อไทย พื้นแดงแล้วก็ข้อความใช่ค่ะ
ผมพยายามสังเกตและอ่านอีกสักครั้งหนึ่งก็ไม่ได้ต่างจากเดิมมั้งใช่ไหม
ก็คือการเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลอะไรอย่างนี้นะครับ
ประมาณบ่ายสองโมงสามสิบแปดนาทีที่มีการนั่งแถลงกัน
ก็คือภาพที่เราให้ดูกันไปสดสิบกว่านาทีที่มีการแถลงกัน
โดยสรุปก็คือวันนี้ภูมิใจไทยมาที่เพื่อไทยตามคำเชิญเทียบเชิญ
และมหารือการจัดตั้งรัฐบาลยังไม่ได้สรุปนะ
แต่ก็มีการบอกไปแล้วว่าโจทย์คืออะไรมีข้อจำกัดมีเงื่อนไขอะไร
คงจะมีการหารืออีกหลายครั้งหลายรอบอยู่เหมือนกันแล้วก็มีการอ้างอิงไปถึง
มิใจไทยย้ำและบอกกับเพื่อไทยไป และพี่น้องสื่อมวลชนก็รู้ประชาชนก็รู้นั่นก็คือเรื่องที่เหมือนกันกับในแถลงการ อืมใช่ค่ะคุณผู้ชมคะคือเรื่องที่อยู่ในแถลงการเนี่ยคือวันนี้จริงๆไหนลองดูภาพที่เป็นตั้งโต๊ะแถลงหน่อย
ระหว่างที่มีทางด้านของหมอชนน่านมีทางด้านของคุณอนุทินนั่งอยู่เคียงข้างกัน
แล้วก็แถลงการวันนี้เราก็สรุปให้ดูโดยรวมไปแล้วนะคะว่า
ข้อจำกัดของภูมิใจไทยนั้นภูมิใจไทยคุณอนุทินค่ะ
ยืนยันค่ะว่าจริงมีการบอกเจตนารมณ์ไปแล้วกับทางด้านของพรรคเพื่อไทย
ทุกอย่างเป็นไปตามแถลงการของพรรคก่อนหน้านี้ค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องของการแถลงการของพรรคก่อนหน้านี้ของภูมิใจไทยนะคะ
ออกมาพูดถึงในกรณีที่หากเกิดยังมีพรรคก้าวไกล
พูดชัดเจนเลยค่ะว่าพรรคก้าวไกลเป็นพรรคเดียวที่มีนโยบายในเรื่องนี้
หรือไม่รับฟังเสียงทักท้วงคำร้องขอของใคร
ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าประเด็นนี้มันจะทำให้เกิดความขัดแย้งของคนในชาติ
หากมีพักก้าวไกลอยู่เราก็เข้าร่วมไม่ได้
ซึ่งก็เป็นการประกาศชัดเจนนะคะจากคุณอนุทิน
ซึ่งมีการโพสต์ผ่านทางเพจของพักภูมิใจไทยด้วย
ก็คือจุดยืนของเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองนั่นเอง
แล้ววันนี้ก็ได้มีการตอบคำถามนักข่าว
แม้ว่าจะไม่ได้ไปเจาะหรือย้ำในประเด็นมาตราหนึ่งหนึ่ง
แต่คุณอนุทินใช้คำว่าวิธีคิดแนวทางการทำงาน
ที่อาจจะไม่ตรงกันกับก้าวไกล
ดังนั้นก็คือถ้าหากว่ามีก้าวไกลภูมิใจไทยก็อาจจะร่วมรัฐบาล
ที่เพื่อไทยเขาเป็นแก่นำในการจัดตั้งไม่ได้
คือคำพูดของคุณอนุทินน่าสนใจอย่างหนึ่งนะคะ
คุณอนุทินเนี่ยนอกจากจะบอกว่าทุกอย่างเป็นไปตามแถลงการของพรรคก่อนหน้านี้
แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมคำแถลงการของพรรค
มักจะคือมันจะมีเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองเข้ามาเกี่ยว
แต่คุณอนุทินบอกด้วยว่าคือไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรใดนะ
แต่เพียงแต่ว่ากับก้าวไกลมันมีเรื่องของอุดมการณ์นโยบาย
และแนวคิดต่างที่อาจจะไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกัน
คำถามที่นักข่าวถามคำถามสำคัญก็คือว่า
ท่าทีในวันนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับการเตรียมจะบอกเลิกก้าวไกลทางอ้อมหรือเปล่า
คุณหมอชนน่านหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยก็บอกว่า
อันนั้นเป็นสมมุติฐานแต่ไม่ได้คิดแบบนั้นนะฮะ
แล้วถามต่อไปว่าพอท่าทีออกมาเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ย
หรือว่าจะต้องมีการแก้ไขอะไรใหม่ไหม
คุณหมอชนนั่นก็บอกว่าตอนนี้กำลังทำตามภารกิจ

ยังไม่มีคำตอบตรงจุดนั้นว่าจะต้องฉีกหรืออะไรใดๆหรือเปล่า
วันนี้ถามอีกหนึ่งคำถามสำคัญว่า
ทางภูมิใจไทยจะโหวตให้ทางเพื่อไทยเนี่ย
เลยไหมในการโหวตรอบ หน้าอืม

แต่ละพักแต่ละคนต่างมีบทบาทและหน้าที่ของตัวเอง
เดี๋ยวรอติดตามและย้ำว่าคงต้องมีการคุยกันอีกหลายรอบ

ก็อาจารย์วันนอประธานรัฐสภาเขาบอกแล้วนี่ว่า
เดี๋ยวจะนัดการประชุมรอบต่อไปในยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมเก้าโมงครึ่ง

อีกห้าวันทันเหรอต้องคุยกันอีกกี่รอบแล้วเนี่ย

รอติดตามเพราะว่ามีบางท่านก็เสนอช่องแล้วว่า
ถ้าหากว่าสุดท้ายแล้วไม่ทันกรอบเวลาจริงๆ
อาจจะทำหนังสือเพื่อขอเลื่อนวันเวลาออกไปอีกก็ได้

นี่คือบรรยากาศที่สรุปให้ความเคลื่อนไหวในช่วงบ่าย

เมื่อกี้บ่ายสองคือภูมิใจไทยเข้ามาเพื่อ ไทยใช่ไหม ใช่ ค่ะ
เดี๋ยวสี่โมงเย็นมีอีกพักหนึ่งมา

วันนี้ไฮไลท์พรรคเพื่อไทยในฐานะแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
ที่ได้รับมติจาก แปด พรรคร่วม
โดยก้าวไกลเองก็ประกาศถอย
แล้วก็เปิดทางให้เพื่อไทยเขาขึ้นมานำจัดตั้งรัฐบาล
เพื่อหาเสียงสนับสนุนให้ตั้งรัฐบาลให้ได้
ต้องได้ไม่น้อยกว่า สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียง

บ่ายสองโมงคิวภูมิใจไทยมาแล้วเรียบร้อยแล้ว

โมงเย็นนับถอยหลังอีกไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงครับ
จะเป็นชาติพัฒนากล้า สามคนสำคัญ
ก็มีคุณสุวัสดิลิปตะพันลบคุณเทวัลลิปตะพันลบ
คุณวัชรพล โตมรศักดิ์นะครับ
และหลังจากนั้นขยับไปอีกหนึ่งชั่วโมง
โมงเย็นคุณดูพักนี้
คุณดูครับหลายคนจับจ้อง
นี่พักลุงตู่เดิมนี่แต่ลุงตู่เขาประกาศวางมือแล้วไง
หัวหน้าพักคือคุณพีรพันธ์นำทีมมานะครับ

จะมาหารือพูดคุยกับเพื่อไทยวันนี้
แล้วก็มีคุณสุพัฒนภงพันธ์มีชาว
คุณเอกณัฐพร้อมพันธ์เป็นเลขาธิการพรรค
แล้วก็ยังมีคุณพิชชารัตน์เลาหะพงษ์ชนะด้วย

เพื่อไทยเขาเชิญสามพักมาหารือกัน
ส่วนประชาธิปัตย์และพลังประชารัฐ
เดี๋ยวขอรอดูต่อไปก่อน